มือเปิดทรัพย์เปิดดวงเศรษฐี มาคนแห่ไปลงยันกันแน่นวัดเลย แล้วเดี๋ยวดูหน่อยค่ะที่มันเป็นประเด็นเนี่ยเป็นประเด็นเพราะอะไร อ๋อเนี่ย ครับ
คิวเหรอสามพันหกร้อยกว่าคนนี้เหรอ นี่ไงเลยงง ในวันเดียวเนี่ยนะ
เข้าแถวต่อคิวยาวเลยค่ะ
จะให้พระครูประหลัดวชิริน

ที่อำเภอเดิมบางนางบวชที่สุพรรณเนี่ยนะคะ
เป็นการเปิดทรัพย์เปิดดวงเศรษฐี
คลิปนี้ถูกถ่ายไว้แล้วก็เอามาโพสต์
เจ้าของคลิปได้คิวสุดท้าย
สุดท้ายลำดับที่สามพันกว่าโอ้โห
แล้วกว่าจะได้ลงยันบนฝ่ามือเนี่ยนะ

ทุ่มยี่สิบหกนาทีได้เป็นคิวสุดท้าย
แล้วกว่าจะได้พิธีได้คิวเจิมฝ่ามือ
ไม่ง่ายนะต้องใช้ความอดทนรอด้วยนะคะ
นักข่าวของเราก็เลยไปที่วัดเดิมบาง
หรือว่าวัดคงคารามที่สุพรรณบุรีค่ะ

แล้วทีมข่าวเนี่ยนะคะก็ได้เจอกับพระครูบาวชิริน
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเป็นพระที่ลงยันต์ให้กับลูกศิษย
บอกว่าที่ลงยันฝ่ามืออาตมาก็ลงยันให้กับสาธุชน
ต้องการที่จะให้เป็นขวัญกำลังใจให้กับญาติโยม
ให้มีสติในการใช้ชีวิต
ประกอบสัมมาอาชีพอยู่ในศิลป์อยู่ในธรรม
หลังจากที่อัตมาลงยันฝ่ามือแล้วอะ
ก็บอกลูกศิษย์นะบอกลูกศิษย์ให้ขยันทำมาหากิน
ให้ทำอาชีพสุจริตเพื่อชีวิตจะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น

ทีนี้คุณผู้ชมพอมีประเด็นแบบนี้แล้วปั๊บ
คนวิพากษ์วิจารณ์กันว่าใช่กิจของสงฆ์หรือเปล่า
เดี๋ยวลองฟังทัศนะของพระพระยอม
ไงถึงบอกว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่า
ใช่กิจของสงฆ์ไหมที่ทำแบบนี้
เราต้องถามทัศนะของพระพยอมหน่อยค่ะ

นักข่าวไปถามนะคะไปถามพระพยอมท่านเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว
ท่านก็บอกค่ะว่าหลักที่จะมั่งคั่งร่ำรวย
รักษาทรัพย์ให้ดีอย่าให้ตกหล่นรั่วไหล

เล่นการพนันกินเหล้าเมายา
แล้วเรื่องของการเจิมของการลงยันต์
รักษาทรัพย์ให้ ดี อย่าให้หายหกตกหล่น มันใช่ไหมอะคะท่าน

เพราะฉะนั้น วิธีที่ไปเจิมไปลงยันที่มือที่อะไรก็ตาม
มันเป็นเรื่องของคนพลัดหลัก

ฤทธิ์ที่ไหนไหมที่ไหนใครมียันมีอะไร
เดี๋ยวคอยดูยันของวัดสวนแก้วบ้าง
ถ้าปลดจนได้จริงนะ

รัฐบาลต้องมีส่งเจ้าหน้าที่

จะดึงเงินเข้าแบบกระเด้งหรือทรงที่หรือทรุดลง นี่เห็นไหม ถ้าปลดจนได้จริงนะ ต้องให้ส่งรัฐมนตรีไปดูหน่อยจะเอากระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์ไปลงยันหรือยังไง คือพระพยอมท่านก็บอกว่าถ้าเกิดอยากรวยจริงเนี่ยก็ต้องทำงานทำด้วยมือของเราเองเนี่ยแหละ แต่จริงๆเรื่องของการลงยันเนี่ย อืม ครับ ครับ